เราได้ยินข่าวบ่อยก็คือเรื่องของแก๊งปลาหิน
แต่คราวนี้ปลาสากระเบือ

โครมเข้ามาที่หน้ารถบรรทุกเลย
เห็นรถบรรทุกใหญ่กระจกหนานะแตก

ลูกของโชเฟอร์รถบรรทุกจนบาดเจ็บนะครับ
แถวฉะเชิงเศร้านะครับท่านผู้ชมครับ
ก็นายภูเงินนามมั่น
เป็นคนขับรถสิบล้อนะฮะ

บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเหมือนคนแบบ

ยืนควงสากกระเบืออยู่บนถนน

ลุกระจกโดนลูกชายวัยห้าขวบบาดเจ็บนะฮะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนิน

คือวันที่สิบตุลาคมนะครับ

จะกลับห้องพักในซอยชลประธาน

เราทำภาพให้เห็นจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ

มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายวัยรุ่น

ในมือเนี่ยถือสากระเบืออยู่ด้วย

ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมให้รถผ่าน แล้วก็ตะโกนนะ ท้าทายโวยวาย
ก่อนที่จะเครื่องสากระเบือเครื่องแบบแรงจนทะลุกระจกหน้ารถ
แล้วโดนลูกชายวัยห้าขวบจนได้รับบาดเจ็บ
พอเดี๋ยวไปปุ๊บไปลงสะพานเขื่อนไปแล้วมันก็จะมีสะพานอีกสะพานหนึ่ง
ตรงที่บ้านเขาเนี่ยบ้านคนชื่อนี่แหละมันจะมีรถบัตรจอด
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ถือสากออกมาก็มายืนโวยวายอยู่ก่อนแล้ว
แต่ทีนี้ทางนี้ก็ได้เบรกไม่กล้าไปต่อก็เบรกประมาณสักพักหนึ่ง
ก็คิดว่าเขาไม่มีอาวุธอะไรแล้วก็เลยว่าจะลงไปถามเขา
แต่ทางนี้ไม่ไม่กล้าลงไปเพราะเรามีลูกน้อยอยู่ข้างใน
ก็เดินไปเขาก็บอกเขาชี้หน้ามึงมาเลยมึงมาเลย
ผมบอกเรายังไม่ได้คุยกันอะไรเลย
แล้วผมก็วิ่งหน้าไปปุ๊บเขาก็เดินมาระยะทางแค่นี้รถเนี่ยแต่รถเนี่ย
มาถึงปุ๊บเขาบอกมึงจะเอายังไงกับกู
เขาก็เฟี่ยงสากเข้ามาเลยสากเด็กอะ
และสากมันก็ทะลุเข้าไปในหน้ารถไปเจอหัวลูกตัวเล็กห้าขวบ
แล้วมันก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่ากระจกมันกระจายเข้าไปในหน้ารถแล้ว
กระจายเข้าไปปุ๊บเด็กมันก็ตื่นขึ้นมา

เขาก็เดินเข้าบ้านหลังนั้นหลังที่เขาอยู่อะ
แล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันดึก
ก็มุ่งหน้าไปทางที่พักก็กลับมามาที่ปากซอยที่เข้าไป

นายภูเงินเนี่ยบอกว่าตอนที่เห็นว่าผู้ก่อเหตุ
คือทำท่าจะคว่างสากขึ้นมาที่รถเนี่ยนะ
วินาทีนั้นคิดอยู่ในใจว่าจะชนเลยนะ

ว่าถ้ารถเป็นอะไรไปเนี่ยลูกอยู่ในรถเดี๋ยวจะเป็นอันตรายไปด้วย
กฏว่าถูกเครื่องเข้ามาเนี่ย ถูก ต้อง ค่ะกลายเป็นลูกได้รับบาดเจ็บ อะ
นะครับผู้เสียหายก็ยังพาผู้สื่อข่าวของเราไปดูรถนะฮะ
ก็มีการเปลี่ยนกระจกหน้ารถเรียบร้อยแล้วแล้วก็ชี้จุดที่ลูกชายตอนนั้นกำลังนอนอยู่
ก่อนจะถูกสากระเบือทะลุกระจกโดนเข้าที่ศีรษะจนบาดเจ็บนะฮะ
ยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนเลยนะ ดูท่าทางลักษณะแล้วชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เหมือนคนติดยาเป็นคนติดยาขณะนั้นตัวเองก็คิดที่จะขับรถชน
แต่ก็เป็นห่วงลูกที่สุดแล้วก็ลูกก็โดนซะเอง
คือน้องเขานอนอยู่อย่างนี้ หัวก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ
เข้ามาทางนี้ แล้วผมก็กลับอย่างนี้ คือสาดมันมานี่ เออ
เนี่ย ทะลุมาปุ๊บโดนเนี่ย สาดจากตรงนี้เลย
ไปไปโดนนี่ก่อนแล้วมันกระเด็นใส่หัวน้องแล้วก็มาตกใส่โทรศัพท์
คือไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก่อน
มีครับไม่มีไม่มีเลยกับคนคนนี้เพราะผมไม่รู้จัก
ลักษณะเขาเมาไหมพี่น่าจะเมาน่าจะเมาแต่คนพื้นที่เขาบอกเขาน่าจะเสพยา
ก็เนี่ยพี่ภูเงินเขาบอกว่าคนพื้นที่บอกน่าจะเสพยาอะไรอย่างนี้
แล้วก็เห็นบ่อยผู้ก่อเหตุเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้บ่อย
ชอบมาคว่างสากกระเบือคว่างไม้เอามีดไล่ฟันชาวบ้านอยู่เป็นประจำ
แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนี้นอกจากลูกที่บาดเจ็บแล้วนะ
ยังโดนเท่าแก่ปรับเงินด้วยเพราะว่าต้องหยุดทำงาน
หยุดวิ่งรถไปสองวัน ต้องเสียค่าเปลี่ยนกระจกใหม่ทั้งบานเลย
ก็เลยอยากให้จับผู้ก่อเหตุให้ได้จะได้เอามารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ เรื่องคดีเนี่ยค่ะ ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์ปวงสุขรองสารวัตรสอบสวน
สพบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายณัฐวุฒิผาสุก คือผู้เสียหายเขาจำหน้าได้ชัดเจนเลย
จากการที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยเฉพาะที่บ้านผู้ก่อเหตุเนี่ย
บ้านปิดไฟเงียบค่ะ ก็เลยไม่ได้เรียกมาสอบถามนะคะ ครับ
แต่ก็หลังจากได้ข้อเท็จจริงทั้งหมดก็ออกหมายเรียกเรียบร้อยแล้ว
ออกหมายเรียกให้นายณัฐวุฒิผาสุกมาสอบปากคำที่สภ.บางปะกงในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ค่ะ
ผู้เสียหายยืนยันได้ดูทะเบียนราษฎร์แล้วยืนยันว่าคือคนนี้แน่นอน จากพฤติการของเขาเนี่ย ใช่คนที่จะไปแบบขว้างของใส่รถปกติทั่วไปหรือว่าเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหรือยังไง ไม่ใช่ครับเป็นอารมณ์ชั่ววูบเพราะบ้านเขาอยู่ตรงนั้นออกมาจากออกมาจากบ้านไม่ใช่คือเหมือนไป ที่จะดักทำร้ายตามถนน หลักเส้นหลักๆนี้ไม่ใช่ครับ
ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์ก็เลยบอกว่าเตรียมแจ้งข้อหานายณัฐวุฒิสองข้อหานะคะ
เจตนาทำให้เสียทรัพย์และข้อหาทำร้ายร่างกายก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
น่ากลัวนะ คือนี้ถ้าเข้าตรงคนขับแล้วไปโดนคนขับแล้วรถเขาคว่ำหรือเป็นอะไรไปทำไง นะครับ ใช่ค่ะ อืม นะ คะ